ครับในส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาในการเลือกตั้งครั้งที่จะถึงนี้

ที่มีเวลาสองนาทีเนี่ยก็ขอพูดแค่สองเรื่อง
ด้านการเกษตรกับด้านการศึกษานะครับ

ต้องขออภัยทำให้ผิดหวังนะครับ
ด้านการเกษตรเนี่ยสิ่งที่เราเน้นก็คือว่า
ปัจจุบันเกษตรกรไทยเนี่ยมีปัญหาหลักๆ ก็คือเรื่องด้านต้นทุนนะครับกับด้านตลาด
การทำการตลาดปัจจุบันนั้นเนี่ยเกษตรกรไทยมีแต่ผลิตอย่างเดียว
ไม่ดูหรอกว่าตลาดเนี่ยต้องการอะไร
ดังนั้นสิ่งที่ภาคชาติไทยพัฒนาจะทำก็คือว่า
การที่จะควบคุมราคาขาย การที่จะดูแลราคาขายของผลิตผลทางการเกษตรเนี่ย
มันต้องดูอุปสงค์อุปทานในประเทศและต่างประเทศ
ในประเทศบริโภคเท่าไหร่ ต่างประเทศบริโภคเท่าไหร่
แล้วถึงจะกำหนดว่าเกษตรกรควรจะปลูกอะไรเท่าไหนอย่างไร
ส่วนด้านต้นทุนเราจะทำใช้เอาองค์ความรู้จากชาวบ้าน
ภูมิปัญญาท้องถิ่นใช้ปราชญ์ชาวบ้านให้เป็นประโยชน์
เพื่อมาลดต้นทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทั่วประเทศ
แทนที่จะใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์แทนที่จะใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ

ปัจจุบันเนี่ยเราต้องสอนให้เด็กนักเรียนไทยเนี่ยจบออกมาแล้วให้เป็นเท่าแก่
ไม่ใช่จบออกมาแล้วมาเป็นลูกจ้างนะครับ
จบมาแล้วจะต้องมีนวัตกรรมต้องมีแนวความคิดที่จะมีความคิดก้าวหน้า
จะผลิตสิ่งใหม่ขึ้นมาเพื่อกับประเทศไทย
การจะทำสิ่งเหล่านี้ได้พรรคชาติไทยพัฒนาเราจะเสนอให้
มีการจัดตั้งสภาพัฒนาการศึกษาแห่งชาติเกิดขึ้น
ก่อนหน้านี้ประเทศไทยเคยมีสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
จนปัจจุบันเป็นคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
เราอยากจะให้มีสภาพัฒนาการศึกษาแห่งชาติ
เพื่อที่จะมาควบคุมการทำงานของกระทรวงศึกษา
ปัจจุบันเนี่ยกระทรวงศึกษาควบคุมสภาการศึกษา
แต่เราต้องการสภาพัฒนาการศึกษาแห่งชาติ
เพื่อออกพรบการศึกษาแห่งชาติมา
แล้วควบคุมการทำงานของกระทรวงศึกษา

แล้วก็ไม่แปรเปลี่ยนไปตามการเมือง